อะไรเงี้ยแล้วคนแชร์เยอะกันมากมันค่อน
แชร์ก็ดีค่ะ ก็ปล่อยดูดูกัน อ๋ออ๋อ เราคิดอะไร

มันก็ไม่ได้เหมือนแบบว่าเราแบบเขาเรียกไงถ่ายลงเอง
ไม่เห็นค่ะจนวันนี้ยังไม่เห็นข่าวเลย
หนูก็งงมากหนูยังงงอยู่เลย ตอนเนี้ยเหมือนมันเป็นการไลฟ์สดด้วยแล้วแฟนเราแบบว่ามีการแบบ ไป การ ลงไปอะไรอย่างเงี้ย

หนูว่าทุกคนก็ทำว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา

ถ้าสมมุติว่าใครเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมากเกินไป

ยังไงขอโทษด้วยนะคะแต่ว่า
ขอโทษจริงนะคะแต่หมายถึงว่าตัวหวายเองเนี่ย
ตอนเราลงอะไรแบบนั้นไปเนี่ย
คือเราไม่ได้ มาคิดก่อนว่าแบบเอ้ย

เราจะลงเพราะว่าทุกคนจะมองเราดูไม่ดี

เฮ้ย แบบชอบอะไรอย่างนี้อยากลง
เราไม่ได้มีการมาคิดซับซ้อนก่อนอะไรอย่างนี้

หรือถ้าใครไม่ไม่พอใจอะไร

แต่ถามว่าตัวหวายเองเนี่ยมีคิดมากเรื่องนี้ไหม
ไม่คิดเลยค่ะเราก็ยังไม่ได้เห็นข่าวด้วย

คนอาจจะมองในแง่ของแบบวัฒนธรรมไทย

หนูเป็นคนที่ multi culture มาก

เปิดหูเปิดตายอมเปิดหูเปิดตา
ให้กับทุกเคาน์เตอร์ทุกวัฒนธรรม

เปิดรับหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่า หนูว่าคนไทยที่ใส่บิกินี่

แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้

เพราะว่าหนูอาจจะแบบว่าผอมลงด้วย

ทุกคนไม่ชินกับภาพนี้ค่ะ
แล้วเวลาหนูไป ทะเล

ทั้งที่เราแบบเฮ้ยเมื่อก่อนเราก็ลงแบบนี้นะ

อืม ขอโทษแต่อย่างภาพนั้นแบบมันมี
มือที่ล้วงไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูเหมือนว่าเรา ไม่แบบ เออที่หน้าอก อะไรอย่าง เงี้ย อะ ใช่ ใช่ที่ หน้าอก อ๋อเดี๋ยว

ไม่ได้ไลฟ์ค่ะที่จริงแล้ววันนั้นวันเกิดหนูนะคะ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบมันเป็นช็อตที่แบบเขาใส่สร้อยคอให้แล้ว

มันหลุดมาพอดีอันนั้นอันนั้นหนูพลาดจริงอันนั้นหนูขอโทษด้วยละกันค่ะ
คืออันนั้นคือรู้สึกผิดรู้สึกผิดมากมากเพราะเราเองเนี่ย
เราเราไม่ได้หนึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้ดูก่อนลง
สองเราเราประมาทอันนี้ยอมรับจริงๆค่ะ
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องคลิปนี้หนูขอโทษมาก
แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นเรื่องกรณีอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูว่าหนูเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติค่ะ

ใช่ค่ะหนูเป็นคนที่เหมือนเขาเรียกไงดี
การเลือกของหนูที่ว่าหนูอยากที่จะให้ทุกคนเห็นหรือไม่เห็นอะไร
แต่มันถามว่ามีคนชอบชอบหนูเพราะหนูเป็นคนที่ตรงแล้วเปิดไหมมันก็มี

พอได้รับ feedback แบบนี้แล้วเราต้องเปลี่ยนไหมครับ พอได้รับอืม แบบเรา จะมีแบบ ปรับ การ ลงรูป การอะไรอะไรอย่างงี้ แบบ เออปรับให้มันsoft ลงอะไรอย่างงี้ไหมไม่ค่ะ

สำหรับมันมันไม่มีจ

พี่ๆแล้วก็สองหนูในไอจีของหนูอะค่ะ

ดีอะค่ะหนูก็เลย ไม่ไม่ทราบ
จริงแล้วก็ไม่รู้ว่ามันกระทบขนาด

ผู้ใหญ่มีการเรียกถามเรียกคุย ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีมีแต่

คือ ไม่จะฝากอะไรไหมก็ก็ฝาก
ไม่ทราบจริงแล้วก็ไม่รู้ว่ามันกระทบคนขนาดนี้

ให้หนูบ้างเปิดใจให้กว้างกว่านี้บ้างเพราะว่า หวายก็

ยี่สิบห้า แล้วอะค่ะมันไม่ไม่ได้เป็นเด็กคนเดิมที่

ถ้าสมมุติว่าใครที่ เขาเรียกว่าไงไม่

นะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังอยู่กับหนูจนวันนี้เนี่ยแล้วรักหนูจนวันนี้เนี่ย
อยากจะขอบคุณมากที่เข้าใจกันมาตลอด
แล้วก็ที่แยกแยะออกว่าอันนี้คือการทำงานอันนี้คือเรามีความสุข
ถ้าเรามีความสุขเขาก็มีความสุขใช่ไหมคะ
แล้วหนูมีความสุขหนูเชื่อว่ามันมันมันก็ควรที่จะเป็นแบบเนี้ย ผู้ใหญ่
มองว่าเรายิ่งโตเป็นสาวเรามีความแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ไม่หรอกไม่หรอก คือพ่อแม่หนู คือหนูไม่อยากให้ใครเขาเรียกว่าไงดี
เหมือนมองว่าพ่อแม่หนูปล่อยเกินไปหรืออะไรอย่างนี้
ทุกคนต้องเข้าใจว่าสิ่งที่หนูทำ หนูทำ หนูทำด้วยตัวของหนูเองใช่ไหม
คือถึงแม่จะสอนมายังไงเราก็ทำแบบนี้เอง
แต่ว่าคุณแม่กับคุณพ่อหนูเนี่ยหนูต้องขอบคุณจริงเพราะเขาเป็นคุณพ่อแม่ที่เข้าใจมาก
แล้วเขารู้ว่าอะไร real กับไม่ real อะค่ะ
เวลามีรูปพวกบิกินี่อะไรอย่างงี้เขาแบบอุ้ยสวยชอบแซ่บ
แบบเอ้ยปล่อยอย่างนี้ออกมาได้ยังไงมันหลุดออกมาได้ไง

แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยไม่มีเลยค่ะ

ค่ะหวายคะนอกจากประเด็นอันนี้แล้วเนี่ยคนก็โฟกัสไปที่บั้นท้าย

ฉันจะไปทำบอกมาทำที่ไหน

อ๋อค่ะรูปรูปที่ได้มาที่ลงไปนี่ก็ได้มาจากตากล้องหมดเลยนะคะ

โตขึ้นมาแล้วหลายคนมองว่าเออนางโตขึ้นเป็นคนแบบ ไม่
จริงแล้วที่จริงมันไม่ได้ว่า ถามว่าแรงไหมถ้าถ้าคนที่รู้จักหนูจริงจะบอกว่าหนูไม่แรง
มองในเรื่องผลงานหรือในเรื่องของการร้องเพลงเนื้อหาของเพลงอะไรอย่างนี้
ก็จะตีความเลยว่าเราเป็นคนที่แรงหนึ่งสองเป็นคนที่ตรง
ถามว่าปกติแล้วเป็นคนที่ตรงไหมก็ตรงค่ะแต่ตรงเป็นบางเรื่อง
ตรงเป็นบางเวลารู้ว่าควรที่จะพูดอะไรตอนไหนไม่ควรพูดตอนไหนอะคือเราไม่
ใช่ เขามีมุมมองในการใช้ชีวิตยังไงแบบเหมือนฝรั่งไหมหรือว่าแบบ
หนูว่ามุมมองใช้ชีวิตของหนูคือแค่ทำอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนใครจบ
มีเรื่องที่จะฝากน้องๆทุกคนคือบางทีอยากที่จะให้คิดก่อนที่จะพิมพ์ว่าใครหรือจะพิมพ์ด่าใคร
ในโลกโซเชียลออนไลน์มันเป็นอะไรที่ มัน
คือสำหรับหวายเนี่ยหวายยอมรับว่าตอนเด็ก
เคยโดนเยอะเหมือนกันแล้วเราตอนนั้นเนี่ย
เราเราก็คิดมากอยู่แล้วด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหวายคือเราไม่สนจริง
แต่ว่าหนูรู้ว่ามันมีเด็กบางคนที่
คิดมากกับเรื่องนี้แล้วโดนเรื่องนี้ด้วย
อยากจะฝากบอกถึงน้องที่โดนว่า
ไม่ต้องไปสนใจถ้าสมมุติว่า
เราสามารถที่จะมีความสุข
กับตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยแฮปปี้ได้
ก็โอเค ถ้าสมมติว่า
คนที่เขียนเนี่ยก่อนที่จะเขียนด่าคนเนี่ย
คือคิดก่อนนิดนึงบางทีแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า
คำพูดของเราอันแสนเล็กน้อยเนี่ยมันอาจจะทำให้คนคนคนหนึ่งเสียชีวิตไป
หรืออาจจะทำให้คนคนหนึ่งเข้าโรงพยาบาลไป
มันเป็นอะไรที่ซีเรียสมากหนูหนูอยากให้
อยากให้คิดก่อนนิดนึงนะคะมันถ้าเราทำให้
เพื่อนเราเสียชีวิตไปหรือว่าคนที่เราไม่รู้จัก
เสียชีวิตไปอะไรอย่างนี้มันเป็นอะไรที่ซีเรียสมาก
แล้วคุณจะไม่มีวันลืมเลยนะ หวายกลัวไหมคุณจะบอกว่าเราเป็นคนที่สังคมไปแล้ว บ้า
นี่นี่คือแคร์มากเลยนะถึงพูดแบบเนี้ย
คือที่จริงแคร์นะไม่ใช่ไม่แคร์แต่ว่า
เขาเรียกว่าไงดีเราเลือกแคร์ในสิ่งที่เราควรแคร์ค่ะ

เราก็ประสาทโมโหแตกตายไปเลย
เพราะว่าหนูก็อย่างเท่าที่ทุกคนมาถามอย่างนี้ค่ะ
ทุกคนก็คงรู้ว่าแบบเออเรามีข่าวเยอะอะไรอย่างนี้
แต่ตัวหนูเองเราไม่มีเรากั้นไงเข้าใจไหม
ก็เลยนะ you know.

ค่ะก็ก็เป็นคนดีค่ะนาง
เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบว่า

หนูหนูแบบ
หนูอาจจะฟังดูแบบยี่สิบสี่แต่ยัง
มันหนูรู้สึกแบบว่ายังไม่ใช่อะ

ถามว่าเราเรารักคนนี้มากไหมรักมากแล้วแบบ
มองอนาคตอยากเห็นอนาคตกับคนนี้ไหม

เอออ๋อหนูหนูเหรอ

ไม่หรอกหนูก็หนูอยากหนูอยากเขาเรียก
เรื่องแต่งงานยังไม่เคยคิดแต่อยากมีลูก

ตอนนี้เหรอนะณปัจจุบันโอเคใช่
เหลือเรื่องเรื่องอนาคตเดี๋ยวเราต้องดูกันอีกที

โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ